เหตุการณ์ความรุนแรงนะฮะโอ้โห
กลุ่มชายชะกันเข้ามารุมคุณ
หน่ำตีแบบไม่ยั้งมือแล้วก็กระทืบซ้ำจนหนำใจ
ผู้ชายคนหนึ่งสลบแน่นิ่งคาปั๊มน้ำมันเลย
ให้คุณผู้ชมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมทำไมถึงทำกับเขาขนาดนั้น นะคุณนะ นั่นน่ะสิ
ขณะเขาล้มแล้วนะฮะยังกระทืบยังเอาไม้เนี่ยทุบเขาอีกนะฮะ

กล้องวงจรปิดภายในปั๊มน้ำมันที่บ้านป่าซาง
หมู่หนึ่งตำบลป่าซางอำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงราย
จับภาพเหตุการณ์นี้ไว้ได้ทั้งหมดนะครับ
เพราะว่าผู้ชายเสื้อแดงที่พยายามหนีมา
แต่สุดท้ายถูกรุมทำร้ายแบบนี้
อย่างที่บอกกระหน่ำตีไม่ยั้งมือแล้วดูสิ
มีไม้อะไรบ้างไม้เบสมอลไม้อะไรต่างนานา

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณตีสองกว่า
ของวันที่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจสพแม่จันทร์เข้าตรวจสอบ
ร่วมกับแพทย์เวรโรงพยาบาลแม่จันทร์
แล้วก็กู้ภัยทัพยั้งแม่จันทร์นะครับ
ทราบชื่อผู้บาดเจ็บก็คือนายสารวุฒิ
ภูมิรัฐอายุ สามสิบห้า ปีคุณดู
ในสภาพแบบนี้บอบช้ำไปหมดนะฮะ

ขณะที่ผู้บาดเจ็บอีกรายกล้องวงจรปิดเนี่ย

แต่ถูกทำร้ายบาดเจ็บสาหัสเหมือนกันนะครับ
นั่นก็คือนายอภิชัยแสงสายอายุยี่สิบแปดปีคนนี้ฮะ
เสื้อยืดคอกลมสีน้ำตาลเกงยีนครับ
มีบาดแผลที่ศีรษะคิ้วแตกกรามหัก
นอนไม่ได้สติอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ห่างจากปั๊มน้ำมันที่ผู้ชายเสื้อแดงถูกทำร้ายร่างกายไปหนึ่งร้อยเมตร
คนนี้ก็สภาพสะบักสบอมเหมือนกันฮะ
กู้ภัยรีบส่งตัวผู้บาดเจ็บทั้งสองราย
ส่งโรงพยาบาลแม่จันทร์นะคุณดูสิ

จากการสอบถามทราบว่าทั้งสองกลุ่มเคยมีเรื่องกันมาก่อน
และมาเจอกันอีกครั้งที่ร้านสะดวกซื้อใกล้กับปั๊มน้ำมัน

กลุ่มผู้บาดเจ็บมาด้วยกันแค่สามคน

อยู่ใกล้ร้านสะดวกซื้อคือคนเสื้อสีน้ำตาลนะฮะ
ส่วนนายสารวุฒิเนี่ยคนที่วิ่งหนีเข้าปั๊มเสื้อสีแดงเนี่ยนะครับ
โดนกลุ่มอริตามทำร้ายตามคลิป
เพื่อนที่มาด้วยอีกหนึ่งคนวิ่งหนีและไปซ่อนตัวอยู่ข้าง
ซอยร้านสะดวกซื้อรอดจากการถูกรุมทำร้ายมาได้นะครับ
ทีมข่าวพยายามสอบถามพนักงานร้านสะดวกซื้อก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเห็นกลุ่มชายชะกันกว่าสิบคนนะคุณนะนั่ง
เล่นอยู่หน้าร้านเหมือนมาดักรอใครจากนั้นกลุ่มวัยรุ่นที่
ถูกทำร้ายสามคนขี่แล้วก็ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์กันมาพอมา
จอดที่หน้าร้านได้เท่านั้นแหละคุณ โอ้โหกลุ่มใหญ่สิบคนนั้นอะ ค่ะ
เข้าไปรุมทันทีแล้วครับจนเกิดเป็นเหตุการณ์ชุลมุนพนักงาน
ปั๊มน้ำมันบอกว่าเห็นชายชะกันเตรียมไม้เบสบอลมาพร้อมเตรียม
อาวุธมาพร้อมเตรียมการไว้แล้วแล้วก็พูดถึงใครสักคนแบบ
ไม่พอใจแล้วฮะก่อนจะเห็นชายเสื้อสีแดงเนี่ยวิ่งเข้า
ในปั๊มน้ำมันแล้วก็มีกลุ่มคู่อบริวิ่งตามมา
กระทั่งเกิดเหตุการณ์ในคลิปนะครับ
ก็ต้องบอกโอ้โหทำไมถึงไปทำเขาขนาดนั้น

กลุ่มชายชะกันที่เป็นกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย
มาแสดงตัวแล้วให้ปากคำกับตำรวจแล้วนะครับ
ตำรวจจะตรวจสอบพยานหลักฐานก่อน

ส่วนอาการของผู้บาดเจ็บตอนนี้ทั้งสองคนเลย
ยังอาการสาหัสอยู่นะครับ